มชาติไทยก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วในศึกอาเซียนคัพ
ถึงแม้ว่าจะยังเหลืออีกหนึ่งเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับ
ซึ่งไทยเล่นเสมอได้ก็เพียงพอต่อการที่เราจะเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอน
ยังเน้นย้ำว่าผู้เล่นหลายคน คงต้องมีตัวหลักในการลงแข่งขันนัดนี้ด้วย
นักกีฬาหลายคนที่ติดโทษใบเหลืองก็อาจจะต้องมีการพักในเกมนี้ด้วยนะครับ
ก็ไปลงสระว่ายน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกายส่วนตัวสำรอง
แล้วก็คนที่ไม่ได้ลงสนามต้องมาฝึกซ้อมเพื่อรักษาสภาพความฟิต
ให้มันคงที่เพียงพอที่จะไปทดแทนตัวหลัก
หลังจากที่ในช่วงหลังจากนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีการหยุดพักค่อนข้างจะนานพอสมควรเหมือนกัน
ก่อนที่จะกลับมาแข่งทีหนึ่งพอจบรอบแรกนะครับ
นักเตะที่ไม่เล่นกับทางฟิลิปปินส์

แต่ก็อยากให้พร้อมสำหรับเกมต่อไป
เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ต้องพยายามตรวจสอบแล้วก็ดูนะครับ
แชมป์ของกลุ่มไทยไม่ได้ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะมีประตูได้เสียดีกว่าแต่ก็ดีกว่าเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นแล้วก็เล่นเสมอได้แต่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะยากเจ้าภาพเนี่ยเล่นในบ้านถือว่าพวกเขามีข้อได้เปรียบแล้วก็ต้องรักษาความมั่นใจด้วยการเก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์เพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยความที่มั่นใจแล้วก็อาจต้องเจอกับใครก็ได้
โดยที่ตอนนี้นะครับหลายคนก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยเพื่ออยากจะลงสนามในเกมนัดส่งท้ายของรอบแรกครับ
เกมรุกของทีมไทยชุดอาเซียนเวลานี้ก็กลายเป็นว่าสองคนสำคัญนี่แหละครับ มีส่วนกับการได้ประตูของทีมผ่านไปสามนัดยิงแปดลูกนะครับ
เกมชนะตีมอร์สองแอสซิสแล้วก็ชนะเมียนมาหนึ่งแอสซิส
ส่วนธีรทรทำไปหนึ่งแอสซิสนัดล่าสุดชนะฟิลิปปินส์
แม้ว่าจะได้หนึ่งแอสซิสแต่ว่าเจ้าอุ้มถือว่าโดดเด่นมาก
ทั้งสองนัดที่ลงช่วยทีมชาติไทยนะครับเพราะว่ามีสถิติอันดับหนึ่ง
ทุกสถิติในสองเกมหลังสุดที่เขาลงสนามเลยครับ คราวนี้ประเด็นนะครับมันมีสองเรื่องติดติดกันของธีราทรเพราะว่าเมื่อวานเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์วิดีโอคลิปนี้ครับในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งใน Facebook แล้วก็ใน
มีอีโมจิโบกมือลาผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองด้วย
เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับว่าอนาคตของเจ้าตัวจะเป็นอย่างไร
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ดราม่านั่นก็คือ
มีการโพสต์วิเคราะห์ถึงเกมล่าสุดของทีมชาติไทยที่เอาชนะฟิลิปปินส์
หนึ่งในอาเซียนคลับระบุว่าประทับใจธีรทรบุญมาทัน
เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าขาดคุณสมบัติการเล่นเป็นทีม
ธีรทรทำสิ่งที่อยากทำแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่ทีมต้องการ
มันก็เป็นการแปลภาษาออกมาด้วยนะครับบางทีมันอาจจะคิดได้สองแบบเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามธีรทรมีการแชร์โพสต์นะครับของสื่อกีฬาที่เริ่มจะมีการลงกัน
ฟุตบอลทีมชาติอย่างไรบ้างผมขอความรู้ทีผมไม่เคยรู้เลยอันนี้
นอกจากนี้นะครับเจ้าอุ้มก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยว่าหลังเกมเนี่ยเก่งเสมอสุดยอดเอ็กโคโนเห็นอยู่ข้อหนึ่งนะครับ
ก็คือลงคลิปเล่นเกมเพลย์กับเด็กตีพิงพองนะครับผลงานอะไรบ้างตอบที
โทษว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่อาจจะทำให้นักเตะเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ริงเนี่ยเขาเป็นนักวิเคราะห์เกมแล้วก็พูดไปตามเนื้อผ้าสุดท้ายก็จบดราม่ากันเรียบร้อยนะครับ
เจอกับสปป.ลาว กัมพูชาขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ จากจันวัฒนาการนะครับ นาที สามสิบเอ็ด แล้วก็หนี สองศูนย์ จากจันคนเดิมนี่แหละครับ
ออกมาโชว์ฟอร์มเปรี้ยงปร้างมากนะครับในเกมนี้ แล้วก็อีกหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายนาที เจ็ดสิบสี่ จากเซียงชางเทียครับ
เก็บสามแต้มแรกสำเร็จครับกัมพูชาแต่ว่าต้องตกรอบไปพร้อมกับทางลาวที่แข่งครบสี่นัดยังไม่มีแต้มกัมพูชายังเหลือเกมสุดท้ายพบกับทางเวียดนามครับ
ส่วนคู่นี้เดือดกว่าครับเวียดนามอันดับสองพบกับอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นทีมนำของกลุ่มหกคะแนนเท่ากันนะครับ ทั้งอินโดทั้งเวียดนามทั้งมาเลแต่ว่าลูกได้เสียของทางอินโดเนี่ยดีสุดครับ
เวียดนามชุดแดงก็บุกกระหน่ำใส่ครับแต่ว่าเจาะไม่เข้าครับหลายต่อหลายครั้งเลย มีโอกาสยิงถึงยี่สิบเอ็ดครั้งใส่อินโดนีเซียแต่ว่าเกมรับโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ทีมอีเหนาเกมนี้
สุดท้ายเนี่ยก็เสมอกันโนสกอร์ ศูนย์ศูนย์ สถานการณ์หลังจากจบเกมครับเวียดนามมีเจ็ดแต้มเท่ากับอินโดต้องไปแย่งแชมป์กลุ่มในเกมสุดท้ายวันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมนี้เวียดนามเจอกัมพูชาส่วนอินโดจะพบกับมาเลเซียที่มีหกคะแนนก็ยังมีลุ้นในการเข้ารอบเช่นเดียวกันสถานการณ์เนี่ยโอ้โหดูกันยากเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้